มาดูเรื่องของการทวงหนี้ค่ะ
เคยไปยืมเงินใครไหมคะระวังนะคะ

เพราะว่าเวลาให้ใครยืมเงินเนี่ยมักจะไม่ได้คืนค่ะ
ทางที่ดีอย่าให้ยืมดีกว่าค่ะ

คือมีกฎหมายคุ้มครองนะคะว่าการทวงหนี้แบบโหด

ตามกฎหมายแต่ว่ากรณีนี้ค่ะ
เป็นลูกหนี้ที่เขาไปเล่นแชร์ด้วยกัน

เห็นหน้ามีชื่อมีนามสกุล

หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน

เป็นลักษณะการประจานการทวงหนี้

ขึ้นป้ายไวนิว หน้าวัดโขดหินครับ

ใช่ค่ะ แต่เราต้องเบลอไว้แบบนี้นะฮะ

แล้วก็มีข้อความด้วยนะไม่ได้มีแค่หน้าแค่ชื่อนามสกุล
มีข้อความด้วยข้อความด่า

ข้างวัดโขดหินไปช่วยกันถ่ายรูปนะ

โอ้โหในเฟซ บุ๊คแบบมีข้อความแบบนี้เลยอะอืม
คือให้คนที่ยืมเงินแล้วไม่คืน

วิจารณ์กันเยอะนะคะหลายคนก็เห็นด้วยไงบอกว่าโอ๊ย
เวลาให้ยืมเงินเนี่ยนะมาขอร้องเราอย่างดีอ่า
เวลาเราไปทวงเนี่ยเราต้องนอบน้อมไปทวงเขาว่า
คืนเราเถอะ ช่วยคืนหน่อยอะไรแบบนี้ บางทีผิดซะอีก
ที่ไปทวงก็มี ใช่แต่หลายคนก็บอกว่าเอ้ย
มันมีกฎหมายนะเขาก็รู้นะว่ามีกฎหมายทวงหนี้แบบนี้มัน
ไม่ได้นะคะทีมข่าวแท้รัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปที่มีการติด
ป้ายนี้ค่ะไปลองดูป้ายหน่อยปรากฏว่าป้ายไม่อยู่แล้วค่ะ
เจ้าของบ้านกำลังปลดแบบนี้ค่ะ นายอดีศัยคงชำนิอายุสี่สิบเอ็ดปี
เจ้าของบ้านบอกว่าคนที่เอาป้ายมาติด ให้ไปทวงหนี้กันเอาเองนะ
อย่ามาติดหน้าบ้านเขาไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
เจ้าของบ้านไม่เกี่ยว ไม่รู้จักกับคนที่มาติดนะ
เขาก็เลยไปเอาออกไงบอกว่าไปทวงกันเองอย่าเอาบ้านเข้าไปเกี่ยวข้องค่ะ
ไม่เคยรู้จักกันเลยแต่ไม่สังเกตว่าเป็นเพราะอะไรไง
ก็เลยไม่ได้ใส่ใจพอมาเป็นเรื่องเวลาเขาก็มาถามก็เราก็งง
เราถึงได้แกะออกภาพเนี้ยครับอืม
ไม่สมควรที่มาติดนะครับเพราะว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเราเลยนะครับ
เพราะว่าเราไม่รับรู้อะไรเลยว่าเป็นของใครที่มาติด อืม
เราเคยเห็นบ้างไหม ผ่านไปผ่านมาอะไร ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยครับ
ไม่เคยรู้จักกันเลย อืมคุณพี่เจ้าของบ้านบอกว่าไม่เห็นว่าใครเอาป้าย
ลักษณะแบบนี้ มาติดไง ไม่รู้ แต่คนมาถามก็ เอ๊ะเลย ลองมา ดูหน่อย พอมันเป็นเรื่องเป็นราวก็มาถามกันว่า โหวต โหวตละเอียดอ่อน
อ้าวติดป้ายทวงหนี้กันแบบนี้เลย ก็แสดงว่าลูกหนี้ก็อาจจะบ้านอยู่
แถวนี้แหละมั้งใช่ไหมแต่อันนี้เขาไม่ได้ยืมเงินกันอันนี้เขาเล่นแชร์
แชร์ค่ะ ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของเฟซบุ๊กนะคะ
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคะ อืม ครับ
แต่ต้องย้ำเรื่องของกฎหมายการทวงหนี้ค่ะคุณผู้ชมมีพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้นะคะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เป็นกฎหมายการทวงหนี้ที่ระบุเอาไว้ว่า เจ้าหนี้จะไม่สามารถทำได้อีกต่อไป
ไม่ว่าจะเป็นการข่มขู่คุกคาม การดูหมินประจานการเป็นหนี้ของลูกหนี้
หรือทำร้ายร่างกายและทรัพย์สินของลูกหนี้และครอบครัวนะคะ
ถ้าเจ้าหนี้กระทำการดังกล่าวถือว่ามีความผิด โทษจำคุก ห้า ปี ปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
สรุปก็คือถ้าจะทวงก็ต้องทวงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

หรือท่านมีวิธีการทวงหนี้ยังไงท่านบอกเราหน่อย
ส่วนผมนี่วิธีที่ดีที่สุดคือไม่ให้ยืม

ผมจะยืมภรรยาผมผมยังภรรยาผมยังไม่ให้ผมยืมด้วย

ไม่ให้ผมยืมอยู่แล้วครับผมเลยไม่ค่อยมีอะไรฮะ